ที่ผมโปรยไปครับแก๊งเงินกู้ไปทวงผิดบ้านแต่แหม ยังทิ้งแหม เอากาวหยอดใส่กุญแจเขา นะครับอืมค่ะ
มันก็แข็งใช้การไม่ได้แล้วสิแล้วยังขโมยหม้อนึ่งเตาแก๊ส เอาไปอีก
พอจับได้ว่าไงรู้ไหมก็นี่ไงขโมยมาไง ลูกหนี้จะได้แสดงตัวติดต่อมา
อ้างสารพัดแหละ เกิดเหตุ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาครับผู้ชายวัยรุ่นสองคน ค่ะ
ทวงหนี้ที่บ้านหลังนี้ที่สันทรายเชียงใหม่แต่ไม่พบไม่เจอลูกหนี้หรอกไม่มีใครอยู่
เห็นประตูรั้วเนี่ยล็อกกุญแจอยู่ก็ใช้กาวหยอดซะเลยนะฮะแล้วเขียนข้อความหยาบๆคล้ายๆประจานติดไว้ที่หน้าบ้าน
อันนี้ผิดกฎหมายนะนะทวงหนี้ผิดกฎหมายนะเนี่ยแค่นั้นยังไม่พอนะครับ
ปีนข้ามรั้วบ้านเข้าไปเอาหม้อนึ่งถังแก๊สปิ๊กนิกแล้วก็กระทะติดมือไปด้วยฮะ
นางสาวหน่อยเป็นลูกสาวของเจ้าของบ้านเล่าแบบนี้บอกว่าไอ้วันเกิดเหตุผู้ชายสองคนเห็นแล้วล่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาทวงหนี้ญาติของเธอก่อนหน้านี้คือบ้านนี้บ้านนี้ทำไมถึงผิดบ้าน
บ้านนี้อนุญาตให้ญาติคนหนึ่ง นะครับเอาชื่อมาเข้าแล้วอาศัยอยู่ที่ทะเบียนบ้านหลังนี้
เพื่อจะไปใช้สิทธิ หลักประกันสุขภาพเนี่ยว่างั้นเถอะนะครับแต่ว่าไม่ได้อยู่จริงที่นี่นะครับ
เท่าที่ทราบญาติคนนี้เนี่ยไปกู้เงินนอกระบบดอกร้อยละยี่นะครับ
จากเจ้าหนี้หลายคนเลยเอาไปหมุนเวียนเปิดร้านอาหารนะครับ
ไปต่อสายป่านแต่ขัดทุนก็เลยผิดชำระนะครับผิดนัดชำระ
หลังเกิดเหตุเนี่ยเธอพาแม่ไปแจ้งความที่สพสันทรายแล้วเพราะเกรงว่าเดี๋ยวมันจะย้อนกลับมา
ข่มขู่อีกไปแจ้งความกลับมาเสร็จตกกลางดึกคุณผู้ชมไอ้แก๊งทวงหนี้มันกลับมาจริงๆนะ
มันกลับมาจริงมาตะโกนเรียกนี่ เอาของมาคืนนะ
นี่ครับที่เอาไปหม้อนึ่งกับเตา เตาแก๊สปิกนิก นี่ค่ะ
แล้วบอกว่าไงรู้ไหม ขอโทษ สั้น โอ้โห ค่ะ
ล่าสุดเมื่อช่วงสายครับคุณผู้ชมครับผู้ชายอายุสามสิบสองกับสิบเจ็ดปี
แก๊งทวงหนี้ที่ปรากฏในคลิปเข้ามอบตัวแล้วกับตำรวจสภสันทรายครับ
จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้ข้อมูลบอกว่าก่อนหน้านี้ลูกหนี้ทำสัญญากู้ยืมใช่ไหม
หนึ่งหมื่นบาทคิดดอกร้อยละยี่สิบนะครับลูกหนี้ก็ลงนามในสัญญากู้ยืม
แล้วก็ระบุว่ายินยอมให้ยึดทรัพย์หากผิดนัดชำระ
ที่ผ่านมาลูกหนี้จ่ายจ่ายยังไงอะจ่ายเงินให้วันละห้าร้อย
เป็นเวลาห้าวันแต่พอวันที่หกไม่ยอมจ่ายแล้วหายตัวไป
เขาก็เลยไปทวงที่บ้านนะสิซึ่งเป็นที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะครับ
โดยลูกหนี้เคยบอกไว้ว่าอยู่บ้านหลังนี้แหละทรัพย์สินในบ้าน
ก็เป็นทรัพย์สินของเขาอ้าวบอกแบบนั้นด้วย
ลองลองฟังผู้ก่อเหตุเขาชี้แจงบ้างเอา
เราไปทำอย่างนี้จริงใช่ไหมฮะ แล้วเพราะว่าอะไร
ได้ยินว่ามันมีสัญญาหรือว่ายังไงฮะ มีสัญญาครับ สัญญายังไงฮะ
เขียนว่าเอกสารนี้ใช้สำหรับกู้ยืมจำนวนเงินหนึ่งหมื่นบาท
สามารถยึดทรัพย์สินตามจำนวนเงินได้ครับเอามาไปเอามาเพื่อให้เขา
ติดต่อกันมาเฉยตอนนี้เขาหนีไปแล้ว
คือเราไม่ได้ตั้งใจจะเอาของไปขายใช่ไหมฮะ?
ไม่ได้เอาของไปขายเอามาแค่ไม่เกินสองพันอะไม่
ไม่ไม่ถึงสองพันเลย เอาแค่ให้เขาติดต่อกลับมา
เพื่อให้เขากลับมาส่งผมเหมือนเดิม แล้วที่ไปหยอดกุญแจนี่หยอดจริงหรือเปล่า
จริงครับอยากให้เขาติดต่อมาเฉยครับแค่
ไม่ได้ไปทำร้ายร่างกายอะไรเขาแค่อยากได้เงินคืน
นี่แหละค่ะ ก็ต้องไปชี้แจงกับตำรวจนะคะ